นี้เป็นความคืบหน้าจากกรณีที่หมอปลาบุกไปวัดหนองปลือฉะเชิงเทราไปจับพระเฉา
พระเฉาคนนี้คือขโมยกางเกงในศรีกานะคะ
แล้วปรากฏว่าตอนที่จะบุกเข้าไปจับเนี่ย
คือเจ้าตัวไหวตัวทันก็หนีไปก่อน
แต่ล่าสุดปรากฏว่าโดนจับได้แล้วนะคะ
แล้วก็สารภาพบอกว่าขอโทษจริงขอไปบำบัดเถอะ
คือรู้ตัวว่าตัวเองไม่ปกติขอเข้าการบำบัดละกันนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจสพเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเซาคุมตัวอดีตพระไกรสอน
หรือในไก๊เนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เบื้องต้นในไก๊รับสารภาพว่าวันเกิดเหตุ ยี่สิบสาม มีนาคมช่วงเช้าก็ไปบิณฑบาตปกติ
ปรากฏว่าเห็นศรีการะหว่างทางแล้วเกิดอารมณ์ค่ะ
ทีนี้พอตกดึกเลยแอบย่องเข้าไปในบ้านของชาวบ้านใกล้วัด
ขโมยกางเกงในสุภาพสตรีมาใส่หวังสำเร็จความไคร่
ยอมรับว่าขโมยมาจริงขโมยมาสามตัว
แต่เนื่องจากมีกล้องวงจรปิดไง

วิ่งหนีออกทางป่าหลังบ้านทิ้งกางเกงในเอาไว้ในป่าย่านั่นแหละไม่ได้เอากลับมานะ
จากนั้นก็กลับเข้ากุฏิตามปกติเพื่อเก็บสัมภาระเตรียมจะหนีจากวัดอยู่แล้ว
ปรากฏว่าช่วงบ่ายวันรุ่งขึ้นทราบข่าวว่ามีการแจ้งความก็เลยรีบออกจากวัดเลยไม่ได้นำของที่เก็บไปด้วยอะค่ะ
จุดแรกนะคะที่มีการพาไปเนี่ยค่ะไปทำแผน วัดในพื้นที่ปราจีนบุรีเป็นวัดที่บวช
แต่ว่าพอตกดึกเนี่ยมีพระในวัดเห็นไลฟ์สดที่หมอปลาบุกมาที่วัดหนองปลือ
เลยขอให้พระในวัดศึกให้แล้วออกจากวัดไปคือตอนแรกเขาหนีไปก่อนเขาหนีไปที่วัดพื้นที่ปราจีนบุรี นะคะ
แต่ว่าพอเห็นพระในวัดไลฟ์สดหมอปลาบุกมา ก็เลยสึกแล้วหนีไปอีกไปต่อที่จังหวัดเพชรบูรณ์
แล้วระหว่างทางเนี่ยค่ะก็เลยถูกตำรวจจับกลุ่มได้
เขาก็ขอโทษผู้เสียหายนะคะรวมทั้งขอโทษสังคมและบอกว่าขอโอกาสหน่อย
จะไปบำบัดจะได้หายจากอาการป่วยทางจิตนะคะ ฟังเสียงหน่อยค่ะ
ทางด้านของผู้เสียหายเองที่ถูกขโมยกางเกงในก็บอกว่าเสียดายนะเสียดายอนาคตของในไกด์นะคะแต่ยังไงเจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะโดยเธอบอกว่าเธอให้อภัยแล้วล่ะต่อการกระทำแต่เรื่องทางกฎหมายก็ต้องดำเนินคดีไปนะคะ ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะก็ว่ากันไปตามกฎหมายแล้ว ก็อยากบำบัดก็ส่งการรักษากันไป นะคะ